คุณผู้ชมครับทำไมเจ็ดสามถูกกันเยอะจังอะอืมนะอืม
คนถูกเยอะเขาก็ต้องไปแก้บนกันใช่ไหม
เอาไปดูบรรยากาศการแก้บนกันหน่อยครับคุณผู้ชมครับ
ชาวบ้านแล้วก็นักเสี่ยงโชคนะครับที่เป็นแฟนคลับของไอ้ส้มฉุนฮะ
รวมตัวกันที่วัดทรงเสวยอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชายนาฏ
ช่วงเย็นวันนี้นะครับเพื่อมาแก้บน
หลังจากได้รับโชคลาภถูกรางวัลในงวดนี้ไปกันแบบถ้วนหน้าเลย
ชาวบ้านรวบรวมเงินกันซื้อเครื่องเล่นในสนามเด็กเล่นนะครับคุณผู้ชมครับ
นะครับมาแก้บนมีม้าโยกบ้างมีม้าเนี่ยนะฮะ
ม้าหมุนบ้างก็ได้ประโยชน์ไปเด็กเด็กแถวนั้นนะครับ นางสาวขวัญพิรมคำวิชิตนะครับ
ท่านเป็นผู้โชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลเลขท้ายสองตัวเจ็ดสาม
รวมหกฉบับด้วยกันเป็นเงินหมื่นสอง บอกว่าได้เลขจากปลายประทัดครับ
นักแสดงคนดังอย่างคุณปุ๋ยนิทัศน์แล้วก็คุณนกวนิดานะครับ
มาขอโชคขอลาบเอาไว้แล้วก็ถูกรางวัลกระสมใจอันนี้พี่นกนะฮะ
ขณะที่นางสาวสายฝนฤทธิเรืองเดชคนดวงเฮงมาราทอน
ทำไมถึงดวงเฮงมาราทอนนะฮะก็ไม่มาราทอนได้ยังไง
เห็งได้ยังไงรับโชคต่อเนื่องกันเป็นงวดที่เท่าไหร่แล้วรู้ไหมครับ
อืม โอ้โห ยี่สิบห้าครับ ถูกติดต่อกันมายี่สิบห้างวดแล้ว
งวดนี้ถูกอีกลอตเตอรี่เลขท้ายสามตัวสองฉบับเป็นเงิน แปดพัน บาทครับ
ก็มาร่วมสมทบทุนกับเขาด้วยแก้บนนะฮะแล้วก็ยังจุดประทัดเสี่ยงทายด้วย
บอกว่าเลขชุดใหม่นี้เหรอจ๊ะก็งวดหน้าสิจ๊ะนะครับ
เมื่อวานตอนเย็นมีคนส่งข้อความมาในอินบล็อกผมเต็มไปหมดเลย
บอกว่าขอบคุณมากเลยติดตามข่าวเช้าของเราสามคนเนี่ยเขาเห็นในภาพเขาก็เลยเอาไปซื้อเสี่ยงโชคถูก
ลอตเตอรี่กันไปตามกันเออ ใครถูกก็ดีใจด้วยแล้วกันนะฮะ ดีใจด้วย
ส่วนบรรยากาศภายในวัดหนองทองอำเภอเมืองสุโขทัยก็คือคักเหมือนกัน
เพราะว่ามีชาวบ้านไปแก้บนกันเยอะนะครับ
หลังจากที่ดวงดีถูกรางวัลกันยกหมู่บ้าน
เขาได้เลขจากขันน้ำมนต์บวงสวงขอโชคลาภจากพ่อปู่ศรีสุโธนาคาราช
แล้วก็ปู่มุจรินนาคาราชเมื่อค่ำของวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
งวดนี้ทุกคนก็เข้าพิธีไปต่างก็ไปซื้อเลขแล้วก็ถูกกันไปตามตามกัน
สุดท้ายดวงดีครับถูกแบบยกหมู่บ้านเลยคุณผู้ชมก็ต้องพากันมาแก้บนทั้งหมู่บ้าน
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศการแก้บนของคนที่เขาดวงดี
ยังไงแล้วก็อย่าซื้อเยอะนะครับ